เป็นวินาทีเฉียดมากนะพี่เบิร์ต

เขาบอกว่าถ่ายคลิปเอาไว้เลยเป็นหลักฐาน

ที่หลุมหลบภัยให้เร็วที่สุด แล้วคุณหนุ่ยเนี่ยนะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยคุณหนุ่ยณัฐพงศ์อายุสามสิบห้าปีค่ะเป็นคนอุดรไปทำงานในอิสราเอลนะแล้ววันที่เกิดเหตุน่ะคุณหนุ่ยบอกว่าอะ วันนั้นน่ะเป็นวันหยุดของผมจริงๆผมมาทำงานเป็นเกษตรกรอยู่ที่นี่เนี่ยได้สี่ปีแล้วนะแล้ววัฮะ นที่เกิดเหตุวันหยุดผมน่ะอยู่ใน
ให้ฟังวินาทีนั้นเพราะว่าเมื่อวานนี้เราวีดีโอคอลกับคุณหนุ่ยด้วยนะคะ

ครับก็ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนบ้างครับ เพื่อนก็ช่วยกันห้ามเลือดด้วยกันครับ แต่แชมป์
แคมป์ก็ไฟไหม้ด้วยนะครับแคมป์ไฟไหม้หมดเลยครับไม่ไม่เหลืออะไรนะครับเหลือ
แต่เสื้อผ้าอย่างนี้ครับติดตัวมาไม่ไม่มีอะไรนะครับพาสปอร์ตก็โดนเผาอะไรหมดเลยครับ
รู้สติอยู่ครับว่าระเบิดลงแล้วก็ต้องรีบเข้าไปลุมลงไปครับ ก็อยู่อยู่นั่นไอ้ทั้งวันเลยครับออกมาไม่ได้เพราะว่าระเบิดต่อเนื่องตลอดเลย

เนี่ยพี่เบิร์ดโดมคือคือคือกลับมาดูนะดอมจุดตรงเนี้ยที่พักที่พักไม่เหลืออะไร แล้วอะ เออ เต็มสิ ไฟไหม้หมดเลยอะ ครับ อ่าโอ้โห สภาพเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ยนี่มันลงเต็มเต็มๆนี่ว่ะ นี่มันลงเต็มเต็มๆนี่
พาสปอร์ตพี่เขาตอนนี้ก็โดนไหม้ไปกับไฟแล้วนะ
อยู่ในกองในซากแบบนั้นนะคะ
ซึ่งพี่หนุ่ยบอกว่าพอมือถือพี่ใช้งานได้ปั๊บนะ

นึกถึงญาติก่อนนึกถึงคนที่ฝั่งไทยก่อนนะ

ปลอดภัยดีแล้วตอนนี้ติดต่อสถานเอกอัครราชทูตไทยได้แล้ว
แล้วก็มีรถมารับแล้วหลังจากนี้ไม่เอาแล้ว
ถ้าได้กลับบ้านที่ไทยไม่มาแล้วไม่มาทำงานที่นี่แล้ว
ไปหางานทำที่ไทยดีกว่าพี่หนุ่ยบอกแบบนี้นะคะ
บางคนเนี่ยไม่อยากอยู่ต่อแล้วบางคนอยากกลับบ้านใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ